ไปติดตามเรื่องราวของนักมวยผู้มีฉายาว่ายมทูตปากแดงติดตามกับคุณเอกชุมพรครับ
ส่วนช่วงนี้ผมชนะเดชพิรัตนามคนต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ
ปากแดงออกมาเลยยมทูตปากแดงครับฉายาของเขาเพชรชิงชัย
วันนี้เจอกับนักมวยที่กำลังสดกำลังห้าวขึ้นมาจากสปปลาวเพชรฝั่งโขงเพชรตัดเพชรเลยครับ
ตอนนี้ยำใหญ่ใส่สารพัดแล้วข้างล่างก็เจ็บข้างบนก็โดนครับ
ระวังข้างล่างก็โดนข้างบนแล้วเอา เดินแล้วครับเหมือนเสือขย่ำเหยื่อ
ขวาสวนแล้วก็โดนดอกนี้ครับเตะเจาะเข้าไปยางนี่ระเบิดเลยครับ
โอ้โห เดี๋ยวดูภาพช้าเนี่ยหมัดซ้ายหมัดขวาครับ ใส่มายับเลยครับ
ยมทูตปากแดง วันนี้ไม่ได้มานำพาดวงวิญญาณใคร แต่มาเพื่อยัดเยียดความพ่ายแพ้ให้กับคู่ต่อสู้
เตะเจาะล่างครับ เนี่ยเตะไปเตะมามีสะดุ้งให้เห็นเลยนะครับ

โดนสะสมเยอะนี่โอ้โห

คือจังหวะเนี่ยครับเดี๋ยวดูกัดฟันนะครับ

ลิฟต์ทาบชั้นมาวันนี้ไม่ผ่าน
เป็นชัยชนะของเพชรชิงชัยเอกชุมพรรายงานครับ